เรื่องของตัวเลขผู้เสียชีวิตในช่วงของเจ็ดวันอันตราย
ผ่านไปสามวันสูงสุดนั้นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าศพแล้วนะครับ
ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะฮะส่วนใหญ่ก็เมาแล้วขับซะส่วนใหญ่คุณผู้ชมนะฮะ
ไปดูข้อมูลจากศูนย์ป้องกันเป็นศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุ
ทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ครับหรือว่าสปฐสรุปสถิติอุบัติเหตุ
ทางถนนช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ซึ่งเป็นวันที่ สาม ในการรณรงค์ขับรถมีน้ำใจ
รักษาวินัยจราจรหรือว่าในช่วงของเจ็ดวันอันตราย
เกิดอุบัติเหตุห้าร้อยสามสิบเอ็ดครั้งมีผู้เสียชีวิตสี่สิบเจ็ดศพและบาดเจ็บห้าร้อยหกสิบคน
อันนี้เฉพาะวันที่สามนะครับโดยสาเหตุส่วนใหญ่ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุด
ได้แก่เมาแล้วขับนะฮะขับรถเร็ว นะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด
แก่รถจักรยานยนต์นะฮะแล้วก็เกิดบนถนนเส้นสายตรงของกรมทางหลวงมากที่สุดนะครับ
ส่วนจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่นู่นล่ะครับจังหวัดแหล่งท่องเที่ยวเชียงใหม่ แล้วก็นครปฐม
ส่วนจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดณตอนนี้เป็นกรุงเทพมหานคร
ถึงแม้รถจะออกจากกรุงเทพไปเยอะแล้วแต่ว่าคนในกรุงเทพยังสูญเสียเยอะที่สุดในสามวันนี้นะครับ
ขณะที่จังหวัดที่มีคนเจ็บเยอะที่สุดได้แก่นครปฐมนะครับเป็นจังหวัดเดียวกันกับที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด
สำหรับยอดรวม สาม วันในช่วง เจ็ด วันอันตรายเกิดอุบัติเหตุไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย กับ สี่ ครั้ง
และมีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ศพ บาดเจ็บ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คน
ลำปางครองแชมป์เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดในสามวันนี้ครับ
ส่วนจังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุดยังคงอยู่ที่นครปฐม
และกรุงเทพมหานครก็ยังคงเป็นจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดอยู่ที่ สิบ รายด้วยกัน
ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนได้สั่งการให้จังหวัดทุกจังหวัดนะฮะดำเนินการป้องกัน
และลดอุบัติเหตุทางถนนอย่างเข้มข้นและเข้มงวด
กำชับเจ้าหน้าที่ที่ประจำจุดตรวจดูแลเส้นทางทั้งสายหลักสายมรองอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะสี่โมงเย็นไปถึงสองทุ่มเนี่ยช่วงนี้มันเกิดอุบัติเหตุสูงสุดเลย
โพเพโพเพเนี่ยนะฮะเน้นการปรับแผนเรื่องของการตั้งจุดตรวจนะฮะ
พร้อมกับจัดชุดสายตรวจดูแลความปลอดภัยเส้นทางต่างโดยรอบ

แล้วก็สถานบันเทิงต่างจุดไหนที่เขามีจำหน่ายสุราก็ต้องระวังกันด้วย
แล้วก็เน้นกวดขันคนขับขี่ต้อง

บางทีก็จะควบคุมสติควบคุมอะไรไม่ได้